เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการจัดการแข่งขัน
พลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโนประธานคณะกรรมการยกร่างระเบียบการแข่งขัน
ว่าทางสมคมได้เตรียมความพร้อมสำหรับข้อห้ามข้อบังคับและขอความร่วมมือ
ที่จะใช้ในการแข่งขันฟุตบอลลีกในประเทศแบบปิด
โดยมีความชัดเจนขึ้นนะครับในส่วนของมาตรการบังคับสำหรับทุกสนาม
และข้อที่ขอความร่วมมือจากสโมสรและนักกีฬาที่จะไม่มีบทลงโทษหากมีการละเมิดนะครับ
รายละเอียดคร่าวๆก็จะมีเรื่องของงดเว้นการสัมผัสมือไม่จูงเด็กมือไม่จูงมือเด็กเข้าสนามนะครับ
รวมทั้งไม่แสดงความดีใจเป็นกลุ่ม
ฟุตบอลไทยลีกหนึ่งนะครับมีกำหนดกลับมาแข่งวันที่ สิบสอง กันยายนนี้โดยในขณะนี้นะครับ
ระเบียบข้อปฏิบัติทั้งหมดต้องรอทางสบคออกคู่มือจัดการแข่งขันก่อนนะครับ